ต้องถามคุณผู้ชมว่ายังจำพิธีกรมากความสามารถที่ชื่อว่าพี่เอิร์กพรมพรกันได้หรือไม่ค่ะ
ใช่ดิฉันก็จำภาพนั้นได้เช่นกันนะคะ
เจ้าตัวกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง
ก็มีคนพูดถึงว่าหูรูปร่างหน้าตาเนี่ยยังเป๊ะเหมือนกับครั้งสิบกว่าปีที่ผ่านมาเลยนะคุณ
ซึ่งหลายคนก็อยากจะรู้ว่าสวยแบบนี้แล้ว
พี่เอิร์กยังมีแฟนอยู่หรือไม่อย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
คือต้องออกตัวว่าไม่ใช่เป็นดาราอาชีพคืออาชีพเป็นพิธีกรอาชีพไม่ได้เป็นดาราก็เลยไม่ได้ค่อยอยากจะแบบรับงานละครเท่าไหร่
นี่ทำงานในวงการมายี่สิบห้าปีแล้วอะ

เร็วเนอะตกใจแต่หน้ายังเท่าเดิมนะคะ
ดูแลตัวเองเยอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้เลือกคือไม่ได้เลือกศัลยกรรมเพราะกลัวเจ็บ
ไม่ได้ว่าคนทำนะคือคนทำนี่คือแบบใครทำแล้วสวยทำแล้วไม่กลัวก็ทำได้เลย
พอช่วงที่เราไม่ต้องทำงานพิธีกรทุกวันมันดีตรงไหนรู้ป่ะ
ดีตรงที่ได้ดูแลตัวเองเต็มที่ขึ้น

ยังสวยแบบสตาร์ฟไว้เหมือนสิบกว่าปีที่ผ่านมาเลยนะคะสำหรับพี่เอิร์กพรมพร
เดี๋ยวเร็วนี้ได้ดูผลงานการแสดงของเธออย่างแน่นอนนะจ๊ะ